เราไปที่นี่กันบ้างแถวทางภาคตะวันออกไปชิมอาหารอร่อย
แกงคั่วสับปะรดหอยแมงคู่
อยู่ที่ไหนเขาบอกว่าอยู่ที่เกาะช้างจังหวัดตราด
นี่บรรยากาศอย่างดี

เห็นพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้อยากจะกระโดดลงน้ำตามพระอาทิตย์ไปเลย
โอ้โหคุณจะตกตามพระอาทิตย์ไปเลยเหรอ คุณไปแล้วไปเลยนะคะ
นี่พายเรือพายเรือแบบนี้คุณผู้ชมฮะที่นี่คือร้านภูทะเล

เป็นเมนูที่คู่กับเครื่องดื่มจวด

กะหรี่ ได้หมดหรือจะเป็นต้มยำทะเล ก็ได้ด้วยนะ เขา บอกว่าโอ้โหนั่งชิมปลาจิ้มเนี่ยนะโอ้ดูกุ้งดู กุ้งเขา กุ้งตัวเยอะ เบ้อเร่อเทอเลยเอ้า อุ้ย ค่ะเออโอ้ย หิวกุ้งตัวใหญ่ มาก
แล้วอย่างนี้เขายังมีมากมายอีกหลายอย่าง
ให้ได้เราเนี่ยได้ลองลิ้มชิมรสกันนะแล้วได้ดูความงามของทะเลเกาะเตา
หอยตัวอย่างใหญ่เกาะช้าง
ยังไงภูทะเลมีเกาะเต่ามีอะไรหรือเปล่า?
อภัยพูดผิดแล้วกันอย่างนี้ภูทะเลเกาะช้าง

รับรองว่าบรรยากาศดีติดอกติดใจและรสชาติก็ยอดเยี่ยมด้วยครับ เกาะเต่า
ใกล้ๆสมุย สมัย สมัยอะไร ไม่ต้องรีบใจ ทำไมเออสมุยสมุย ใครใครฟังทันก็ทันไม่
ก็ไม่เป็นไร อ้าวเกาะช้างนะตราดตราดนะจ๊ะ จ้าแวะไปจังหวัดตราดกันได้คือเขาก็เด่นเรื่องของสับปะรดด้วยแหละ ตราด ครับ